ผมโปรยเอาไว้ครับคุณผู้ชมฮะม้ามันตายไม่ทราบสาเหตุ
พอผ่าท้องมันคุณผู้ชมว่าเป็นก้อนอะไร
บะหินอยู่ในต้องม้าเนี่ยบะหิน เนี่ยอยู่ในต้องม้าม้าบะ

นี่ฮะ
นายสงัดเฟื่องคำนะครับชาวบ้านที่บ้านแม่ปู่ค่า
ตำบลนะครับสรรกำแพงอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่

ก้อนหินอยู่ในท้องม้า นายสงัดเขาเล่าบอก
ม้าตัวนี้จริงเป็นของชาวเมียนมานะเขาซื้อต่อสองหมื่นห้า
จะเอามาเป็นพ่อพันธุ์เพราะบ้านเขามีม้าตัวเมียอยู่
มันก็แข็งแรงปกติดีทำไมจู่ตายพอจู่ตายผ่าท้องดู
ไปเจอเนี่ยครับคล้ายก้อนหินหนักสองโลกับอีกขีดนึงนะ
คิดว่าม้าน่าจะกินหยกเข้าไปเขาเชื่อว่าเป็นหยกนะมีเยอะฝั่งเมียนมาเขาว่างั้น
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงอารีไหลกุลศัลยแพทย์นะครับ
ท่านบอกว่านี่คือนี่คือ นิ้วในลำไส้ม้าครับคุณผู้ชมฮะ
ก้อนเบอร์เลอร์เลยอะใช่ฮะมันเกิดจากการสะสมของตะกอนของแร่ธาตุ
มาจับตัวกันเป็นก้อนม้ามันก็ปวดท้องอะสินะเหมือนคนเป็นนิ้วอะ
นิ้วก็ปวดเนี่ยฮะหากไม่ได้รับการผ่าตัดม้าก็จะตายแบบนี้แหละครับ
ก้อนใหญ่มากเลย นะคะ สอง กิโลกว่าค่ะฮะ สองกิโล ขีดนะครับ